เรามาตามกันต่อกับเรื่องของกรณีการทุจริตเงิน
บุรณะและปฏิสังขรวัดกันบ้าง
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลของ
ทั้งปปชและปป
พบว่ารักษณะของการกระทำจะมีโมเดลคล้ายกันคุณผู้ชม
ตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพง่าย
จะมีผู้ประสานไปประสานให้วัดนั้นไป
เอางบประมาณเพื่อไปปฏิสังขรวัดหรือว่าบุรณวัดนั่นเอง
แต่ว่าเมื่อวัดขอสามล้านบาท
ผู้ประสานจะมีการเสนอของงบประมาณไปสี่ล้านบาท
แล้วเงินที่ได้เกินไปนั้นจะให้โอนกลับไปให้กับผู้ประสาน
ซึ่งจะเรียกว่าเงินทอนวัด
แต่ว่าการตรวจสอบย้อนหลังไปของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่า
ปีที่ผ่านมาเริ่มมีการเบิกจ่ายงบประมาณ
ที่เพิ่มเติมแบบนี้มากขึ้น
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาครับ
งบประมาณของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ที่ได้รับการจัดสรรตามพระราชบัญญัติ
รายจ่ายประจำปีงบประมาณห้าปี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้า
ในส่วนของการบริณะพัฒนาวัดและดูแลธรรมนุบำรุงศาสนสถาน
ก็เริ่มจากงบประมาณรายจ่ายปีล่าสุด
ที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมธิการวิสามัน

งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ
ได้รับการจัดสรรงบประมาณทั้งหมดกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทครับ
จำนวนนี้เป็นงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการบุรณปฏิสังขรวัดทั่วประเทศ
ซึ่งอยู่ในรูปแบบของเงินอุดหนุนทั่วไปที่ใช้ในการก่อสร้างกว่า ห้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท
แบ่งเป็นการบุรณปฏิสังขรวัดและการพัฒนาวัด ห้าร้อย ล้านบาท
การบุรณปฏิสังขรพระอารามหลวง สามสิบแปด ล้านบาท
สมทบการก่อสร้างปรับปรุงเตาเผาศพปลอดมลพิษ ยี่สิบห้า ล้านบาท
ซึ่งวงเงินงบประมาณดังกล่าวเท่ากับงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรในปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พศได้รับเงินอุดหนุนในการก่อสร้างกว่า ห้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
แบ่งเป็นการบรณปฏิสังขรวัดและการพัฒนาวัด ห้าร้อย ล้านบาท
การบุรณปฏิสังขรพระอามรามหลวง สามสิบแปด ล้านบาท
และยังมีงบประมาณในส่วนของโครงการส่งเสริมความมั่นคงของสถาบันพระพุทธศาสนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่เกี่ยวข้องกับการบรณปฏิสังขรอีกกว่า หกสิบสาม ล้านบาท
แบ่งเป็นเงินอุดหนุนบุรณปฏิสังขรวัดและพัฒนาวัดชายแดนใต้ ห้าสิบ ล้านบาท
อุดหนุนการก่อสร้างปรับปรุงเมนปลอดมลพิษเก้าล้านบาท
และเงินอุดหนุนบุรณปฏิสังขรพระอารามหลวงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีก สี่ล้านหกแสนบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ พศได้รับเงินอุดหนุนในการก่อสร้างปฏิสังขรณ์วัดทั่วประเทศกว่า สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท
แบ่งเป็นเงินอุดหนุนการบรรณปฏิสังขรวัดและพัฒนาวัดกว่า สี่ร้อยสิบสาม ล้านบาท
เงินอุดหนุนการบุรณะและปฏิสังขรพระอารามหลวง สามสิบสี่ ล้านบาท
และเงินอุดหนุนสมทบการก่อสร้างปรับปรุงเมนปลอดมลพิษ สามสิบสี่ ล้านบาท
และงบประมาณในการส่งเสริมความมั่นคงของสถาบันพระพุทธศาสนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่เกี่ยวข้องกับการบรรณปฏิสังขรอีก เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
แบ่งเป็นเงินอุดหนุนบุรณปฏิสังขรวัดและพัฒนาวัดชายแดนใต้ ห้าสิบ ล้านบาท
อุดหนุนก่อสร้างปรับปรุงเมนปลอดมลพิษ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
ในขณะที่งบประมาณที่พศได้รับการจัดสรรในส่วนของการบรรณปฏิสังขร
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีจำนวน สี่ร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับ
แบ่งเป็นเงินบุรณปฏิสังขรวัดและการพัฒนาวัด สามร้อยหกสิบสอง ล้านบาท
เงินบุรณะและปฏิสังขรพระอารามหลวง สามสิบสี่ ล้านบาท
และเงินอุดหนุนสมทบการก่อสร้างปรับปรุงเมนปลอดมลพิษ สามสิบสี่ ล้านบาท
และยังมีงบอุดหนุนบุรณปฏิสังขรวัดและพัฒนาวัดชายแดนใต้ ห้าสิบ ล้านบาท
ทั้งนี้ครับในการจัดสรรงบประมาณของพศก็ได้กำหนดตัวชีวัตรเชิงปริมาณว่า
จะต้องมีวัดได้รับการปฏิสังขรและพัฒนาไม่น้อยกว่า สี่พันหกร้อย วัดต่อ หนึ่ง ปีงบประมาณนั่นเองนะครับ